ส่วนเรื่องฮือฮาในโซเชียลเมื่อมีการประกาศหาเมียน้อย
หาเมียน้อยให้สามีแล้วคนประกาศหาเนี่ย
เป็นเมียหลวงหาเองนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่ามันจบยังไงเนี่ย

อันนี้คลิปแรกก่อนคุณผู้ชมฮะ คน ที่เป็นเมีย หลวง หรือภรรยาหลวงคือ ตอนนี้ นะคะก็คือ เปิดรับสมัคร
เนี่ยนะแล้วก็มีดีกรีเป็นประธานบริษัท แห่งหนึ่ง ด้วยเมียค่ะเมีย น้อย
ตัวสามีเนี่ย เขาอยู่ที่สมุทรปราการครับ อัดคลิป
รับสมัครภรรยาน้อยสามคนด้วยกันหาให้กับสามี หาสามคนเลย
หาสามคนเลยพี่ปุ้ย สองคนเขาบอกให้ทำงานในออฟฟิศอีกหนึ่งคนเป็นครับ

แล้วก็มีลูกด้วย หลังเปิดรับสมัคร
ได้ไม่นานปิดรับสมัครไปแล้วครับพี่ปุ้ย

มีคนมาสมัคร แล้วก็ได้คนที่ ถูก ใจมาแล้ว ด้วยอ่าสามีคนนั้น ก็หน้าตา หล่อเหลาพอ
เอาไปดูตอนที่เมียหลวงเปิดตัวเมียน้อยที่รับสมัครเข้ามาครับ
การศึกษาก็ดีความ
รู้ก็ดี ทุกอย่างฐานะ
ก็ดี ดีหมดค่ะ แต่สามีดิฉันไม่เอาค่ะเขาหาว่า Eat.

คือ อิดตรงกลาง ก็ไม่เมีย ปวดหัวปวดหัวเขาไม่เอา ไม่ผ่าน ไอ้นะเนาะ ปวดหัวปวดหัวก็ได้ก็มี ก็มี
ใช่เขาไม่เอาเขาปวดหัว เมีย เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาไม่เมีย ก๊อปปี้เมียเหมือนเมียกันไปอันนี้ต้องลงใหม่นะว่าถ้าเกิดเหมือนเมียไม่เอา ต้องบอก
แต่แต่ผมยังไม่ได้พิสูจน์เลยนะว่าเหมือนเมียจริงหรือเปล่า
ต้องพิสูจน์

คนที่เป็นเมียหลวงชื่อว่าคุณนัทพัทธีมาเนี่ย

มีจุ๊บแก้มด้วย จุ๊บปากด้วยนะ

แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นคุณผัวครับ

บอกว่าเมียน้อยรายนี้มีทุกอย่างดีหมดเลย
หน้าตาดีการศึกษาดี

ผัวก็พูดขึ้นมาว่าต้องพิสูจน์ก่อนนะ

ตอนนี้ยังไม่ได้พิสูจน์เลย งานเลี้ยงนี้
คุณผู้ชมสามียังไม่ได้พิสูจน์
ภรรยาหลวงก็ทำหน้าที่พิสูจน์ภรรยาน้อยให้
อย่างเมื่อสักครู่นี่ จุ๊บเข้าไปฮะ นั่นนั่น
เหมาะสมไม่เหมาะสมผมเชื่อว่าคุณผู้ชม
มีวิจารณญาณฮะนี่ฮะ

ภรรยาหลวงบอกว่าภรรยาน้อยคนนี้

เป็นเพื่อนสนิทของเมียหลวงนั่นเอง

ทดลองนอนคุยกันนะ

คือภรรยาหลวงภรรยาน้อยและสามี

เห็นบอกว่ารู้เลยคนนี้ใช่เลย
แม้คุณสมบัติไม่ได้ครบตามที่ตั้งไว้

คนนี้ภรรยาแฮปปี้มาก

นี่ฮะ คบกันสามคนแบบนี้แหละ

ก็ต้องดูแลทั้งเมียหลวงและเมียน้อยอย่างดีเลย จะพาเที่ยวพากินใช้ชีวิตในแบบครอบครัวเราสามคน ส่วนเมียน้อยคนนี้จะมาอยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่ตอนนี้เจ้าตัวยังไม่พร้อมจะเจอหน้านักข่าวอะก็ไม่เป็นไรฮะ บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่อง จริยธรรมเรื่องคุณธรรมต่างๆ ก็เป็นเรื่องนานาจิตตังทุกคนมีสิทธิ์คิดได้
และเรื่องที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนที่ผ่านมาก็มีความสุขกันดีขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่การอัดคลิปทำคอนเทนต์ไม่ได้แกล้งเล่นหยอก ล้อผัวหรือว่าสร้างคอนเทนต์แต่อย่างใดครับอืม เราก็นำเสนอให้ดูนะ อืม อืม ไม่รู้สิแต่สำหรับดิฉันคือผัวเดียวเมียเดียวดีที่สุด ค่ะ อืม ครับ